ความคืบหน้าเหตุการณ์รถขับทับเด็กอายุเพียงสองขวบ
แล้วก็หลบหนีไปในซอยจรรย์สนิทวง๓
ล่าสุดนั้นก็เจอตัวคนขับแล้ว

เพราะว่าในซอยเนี่ยคุณผู้ชมดูภาพนี้นะ อุ้ยน่ากลัว
เนี่ยน้องกำลังคันค้าเล่นอยู่เนี่ย สักพักหนึ่งมีรถนี่นี่เลี้ยวฟืบทับเลยนะฮะ ทับเลยแล้วจอดนิ่งสักครู่หนึ่งเอ๊ะเหยียบหรือเปล่าเอ๊ะหรือยังไง แล้วไม่ลงมาดูนะฮะ ไปเลยครับ ไปเลยปล่อยให้น้องถูกเหยียบบาดเจ็บ

ขาซ้ายหักต้องใส่เฝือกแล้วก็ต้องรอดูอาการ
หวาดภาวะมากแล้วก็ยังสะดุ้งเป็นระยะ
ร้องเรียกแม่ตลอดกอดแม่ตลอดนะฮะ

คู่กรณีก็ติดต่อมายอมรับผิดแล้วดูสภาพน้องสิครับต้องขออนุญาตเบอร์ภาพนะ
ล่าสุดทีมข่าวเราไปพบกับคนขับรถเก่งคันนั้นคือนายประหยัดเทียนอ่อนครับ
ก็มาเจอกับนักข่าวแล้วก็บอกว่าขับรถไปส่งแฟนที่ห้องพักในซอยนี้
ซอยมันทะลุถึงกันกับซอยที่เกิดเหตุ
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยมีรถยนต์ขับสวนมาทำให้ไม่สามารถที่จะผ่านไปได้
ก็เลยเลี้ยวไปทางจุดที่เกิดเหตุแน่นอนเป็นมุมอับ
จังหวะเลี้ยวขวาหักศอกแบบนี้เขามองไม่เห็นเด็กมัวแต่
กับเด็กอีกฝั่งหนึ่งที่เล่นอยู่แล้วก็มาทราบทีหลังว่าซอยนี้เด็กมันเยอะนะฮะ
แล้วก็ทับเด็กไปแล้วนะครับที่ผ่านมาไม่คิดจะหนี
แต่ไม่ทราบจริงว่าตัวเองทับเด็กตอนนี้กังวลเพียงเรื่องของการชดใช้
เพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้มีเงินมีทองอะไรนะฮะฐานะก็ไม่ได้ดีมาก
แต่รถยนต์ก็มีพรบแล้วก็มีประกันภัยอยู่แล้ว
รับว่าเครียดแต่ว่าก็ต้องขอโทษคุณพ่อคุณแม่

ภาพวงจรปิดก็จับภาพแล้วก็เนี่ยทะเบียนรถสีรถได้อย่างชัดเจนนะครับ

เด็กเล็กเขาซุกสนเขาอยากรู้อยากเห็นต้อง
อย่าแบบปล่อยคือพ่อแม่ไม่ควรจะปล่อยให้น้องคลานแบบนี้คนเดียว